เป็นศพค่ะคุณผู้ชมเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ประมาณสองทุ่มค่ะ
คุณเสถียรเจริญเหรียญผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคิริขันเนี่ย
ต้องสั่งให้ชุดปฏิบัติการพิเศษออกไปช่วยค้นหาผู้สูญหายเลยค่ะ
เด็กตกลงไปในน้ำในพื้นที่ห้วยตะเคียนที่ตำบลทัพสแก่
คุณตาของน้องโฟค่ะเด็กผู้ชายอายุแปดขวบที่ตกน้ำหายไปแล้วเขาหากันอยู่เนี่ยค่ะ
เล่าให้ฟังว่าพาหลานกับเพื่อนหลานไปเล่นน้ำแล้วตอนนั้นฝนตกหนัก
ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ข้ามฝ่ายเห็นท่าไม่ดีไม่ปลอดภัย
ก็เลยกะว่าจะถอยรถกลับค่ะ
แต่ปรากฏว่าหลานคือน้องโฟเล่นขยมท้ายรถ
รถก็เลยเสียหลักล้มแล้วลื่นตีรังกาแบบตกลงไปในน้ำกัน
ถูกน้ำซัดหมดทั้งสามคนค่ะทั้งตาทั้งหลานทั้งน้องโฟ
ทั้งเพื่อนน้องโฟด้วยแต่ว่าปรากฏว่าตากับเพื่อนของน้องโฟเนี่ยโชคดี
น้ำพัดไปติดต้นไม้ริมฝั่งก็เลยรอด
แต่ว่าน้องโฟเนี่ยหายไปถูกน้ำพัดไปไหนก็ไม่รู้ค่ะ
เมื่อคืนนี้เจ้าหน้าที่กว่าร้อยนายนะคะช่วยกันค้นหา
แต่ก็ทุลักทุเลเพราะว่าน้ำมันไหลแรงมาก
แล้วก็เป็นตอนกลางคืนด้วยหาจนกระทั่งถึงสี่ทุ่ม

ปุ๊บนี้รถก็ลื่นแล้วก็หักคอพับขึ้นแล้วก็ตีลังกาลงเลย ปูน ทีนี้มันลื่นเปิดพื้น ปูนปูนมันลื่น น้ำลึกประมาณแค่ไหนครับ เหรอ ตอนนั้นไม่มีน้ำน้ำแช่ๆเอง แต่ว่าไอ้ที่น้ำลึกผมไม่ได้ลงไปอยู่ข้างบน อะแล้วแล้วพอพอลื่นลงไปก็ลื่นลงไปที่
พื้นปูนถูกไหม พื้นปูนข้างบนนะแต่ว่าทีนี้ตีลังกาข้างล่างข้างล่างมีน้ำมีน้ำเยอะ
ข้างล่างคือล่างใต้ฝ่ายใช่ไหม อ๋อตกไปนู่นเลยครับ ใต้ฝ่าย
แล้วก็หากันจนประมาณสี่ทุ่มค่ะ
ถึงได้หยุดไปล่าสุดเมื่อตอนเช้าเก้าโมงครึ่ง
ปรากฏว่าพบศพของน้องโฟ

ห่างจากจุดที่จมน้ำประมาณห้าร้อยเมตรค่ะ
นี่ค่ะก็เจออยู่ในสภาพร่างที่ไม่มีลมหายใจแล้วนะคะ
ก็จะนำร่างส่งโรงพยาบาลทัพสแก่ชนสูตร
แล้วก็นำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ